แล้วชาวเหนือเป็นยังไงกันบ้างเจ้า
ตอนนี้เนี่ยสนุกสนานกันหรือยังคะ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยรออยู่แล้ว
เดี๋ยวไปติดตามได้กับคุณปียชาติคงถิ่นค่ะ
รายงานสดจากประตูท่าแพค่ะ

ประชาชนทั้งชาวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ก็เดินทางมาที่ขวงประตูท่าแพรกันเป็นจำนวนมากนะครับ
ท่ามกลางบรรยากาศอากาศก็ค่อนข้างเย็นสบายนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับก่อนที่จะถึงเวลานับถอยหลังสู่ศักราชใหม่นะครับ
ก็มีผู้คนเดินทางมาถ่ายรูปนะครับแล้วก็ชมการแสดงบนเวทีนะครับ
สำหรับกิจกรรมแสงสีเสียงยามค่ำคืน
ประดับตกแต่งไฟทั่วลานประตูท่าแพรนะครับ
ก็มีทั้งไฟที่เป็นรูปสัญลักษณ์ของกระต่าย
อันเป็นสัญลักษณ์ของนักสัตว์นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
แล้วก็มีการประดับตกแต่งไฟนะครับต่างๆเพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปเช็คอินนะครับ
แล้วก็การแสดงเต้นด้วยนะครับแล้วก็มีการร่วมถ่ายรูปนะครับ
เพื่อที่จะแชร์แล้วก็ลุ้นรับรางวัลนะครับ
ส่วนช่วงที่จะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อย
ก็จะมีการแสดงพลุเฉลิมฉลองปีใหม่ จำนวน หกร้อยห้าสิบ นัดนะครับ
ซึ่งเราเองก็ได้คุยกับทางนักท่องเที่ยวนะครับ
ที่เดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ร่วมเขาดาวกัน
ก็บอกว่าปีหน้าอยากให้เป็นปีแห่งความสุขนะครับ
หลังจากที่ทั่วโลกต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างหนัก
เกือบสามปีนะครับที่ไม่ได้ออกมาท่องเที่ยว
แล้วก็ไม่ได้เฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
ก็หวังว่าหลังจากนี้นะครับเศรษฐกิจก็จะฟื้นตัวนะครับ
แล้วก็อยากให้ประเทศไทยนะครับการท่องเที่ยวกลับมาคึกคักนะครับ

บอกว่าปีนี้ หลังจากโควิดคลี่คลาย
ก็เลยตั้งใจกันมาเที่ยวที่เชียงใหม่ทั้งครอบครัวเลย
อ่าใช่ค่ะตั้งใจมาเลยแพลนกันไว้แล้วค่ะ
ปีนี้ตั้งใจจะเข้าดาวน์ที่เชียงใหม่เลยใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจว่าปีหน้าอยากเห็นอะไรในเมืองไทย
อยากให้บ้านเราเป็นยังไงต่อไปครับปีหน้า
ทุกคนมีความสุขไหมฮะหลังจากพ้น
อ่าใช่ใช่ค่ะก็อยากให้เศรษฐกิจดีขึ้น
ทุกคนจะได้แบบออกมาเที่ยว ออกมาเปิดหูเปิดตากันมากขึ้น

ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมาก
ในวันปีใหม่นะคะรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
เราได้ไปคุยกับนายอัศนีบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่
บอกว่าคาดว่าวันนี้นะครับ
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่เชียงใหม่
จะมีมากกว่าหนึ่งแสนคนนะครับ
เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น
เริ่มคลี่คลายนะครับแตกต่างจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ช่วงปีใหม่มีนักท่องเที่ยวประมาณแค่ สามพัน คนเท่านั้นเองนะครับ
ที่บริเวณขวงประตูท่าแพรบริเวณนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้นักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับ
ก็เดินทางมาที่เชียงใหม่ช่วงไฮซีซั่นกันเป็นจำนวนมากนะครับ
เพาะเดินทางด้วยเครื่องบินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเที่ยวบิน
มีประมาณวันละ สองหมื่นถึงสามหมื่น คนนะครับ
จนตอนนี้ที่พักในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับสถานที่ต่าง
เต็มเกือบทั้งหมดนะครับกว่าร้อยละเก้าสิบครับ
ปีนี้ก็มีการจัดในหลาย ๆ รูปแบบเพิ่มเติมนะไม่ว่าจะเป็นการการตกแต่งไฟการการการตกแต่งตกแต่งดอกไม้นะครับแล้วก็มีมีมีกิจกิจกรรมเกิดขึ้นทั้งเมืองในหลาย ๆ ภาคภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นที่ที่ลานท่าแพแห่งนี้ก็จะมีการการการการเคาน์ดาวน์พร้อมกันมีการจุดพลุนะครับแล้วก็รวมรวมถึงการสวดมนต์ข้ามปีในอีกหลาย ๆ วัดใหญ่ของจังหวัดเชียง
ใหม่ด้วย หลังจากผ่านพ้นวิกฤตโควิดอย่างหนักมาแล้ว เชียงใหม่ตอนนี้กำลังฟื้นหรือว่า กำลังฟื้นครับก็ถ้าไม่ใช่ช่วงช่วงท่องเที่ยวช่วงนี้นะฮะใน
ในช่วงที่ผ่านมามีไฟล์บินมาลงในจังหวัดเชียงใหม่
ก็ประมาณ สองสาม หมื่นคนแล้วต่อต่อวันนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะฮะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็จะเข้าสู่ศักราชใหม่แล้วนะครับ
ทั้งนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติก็ต่างเดินทางมาที่ข่วงประตูท่าแพนะครับ
เพื่อที่จะมาร่วมนับถอยหลังนะครับ
ก้าวเข้าสู่ปีกระต่ายทองนะครับก็จะมีการประดับไฟนะครับ
เป็นรูปกระต่ายด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแห่งความสุข
ของการเริ่มต้นศักราชใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ก็ขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกคนนะครับมีความสุขในปีใหม่นี้นะครับ
สำหรับใครที่ทำงานข้ามปีอยู่นะครับก็ขอให้ได้โบนัสแห่งความสุขครับ
นี่ก็คือบรรยากาศเขาดาวน์ที่จังหวัดเชียงใหม่
ปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากข่วงประตูท่าแพครับ